เรื่องการทำงานของตำรวจนะคะต้องยกนิ้วให้กดไลค์อันนี้เลย
เพราะว่าในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเขาออกลาดตระเวนนะคะ
เพราะว่าได้สายข่าวรายงานว่าน่าจะมีการขนใบกระท่อมเข้ามาขายในพื้นที่
กระจายกำลังกันสิคะไปสกัดจับรถต่างที่เป็นรถต้องสงสัย
สรุปแล้วไปเจอรถคันหนึ่งตามอยู่หกสิบกิโลเมตร

ไปสามอำเภอนะคะสรุปไปสกัดจับได้ใช้เวลาตั้งสองชั่วโมง

สุดท้ายแล้วได้ของกลางเป็นใบกระท่อมสองร้อยหกสิบกิโลกรัมแล้วก็มีคลิปด้วยนะคะ
เป็นกล้องหน้ารถของตำรวจในช่วงของการไล่ล่าค่ะ
โอ้ย มันจ้าว่าที่ให้รถลิงมาเล่าเลย รถเชฟ เป็นรถเชฟ นี่นะครับกำลังหนีอยู่ครับ สอง ตอนนี้กำลังมาถึงสะเดาแล้วนะครับ ไล่ไล่ล่ากันมาตั้งแต่นาทวีนะครับ

นี่แหละค่ะคุณตำรวจตามล่าไปด้วยภาคไปด้วยคุณ

บอกไปด้วยเพราะว่ามันเป็นการบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมด
เขาก็จะต้องพูดไปด้วยตอนนี้มาถึงจุดไหนแล้ว
รถที่ตามล่าอยู่เป็นรถยี่ห้ออะไรสีอะไร
สติดีมากนอกจากต้องขับรถไล่ล่าตัวคนร้ายแล้ว
ยังต้องมาภาคด้วยว่าถึงไหนนาทวีไปกี่อำเภอแล้ว
ใช่ค่ะแล้วที่เห็นอยู่นี้ฝ่าสายฝนทั้งหมดเลยนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ระทึกขณะที่ตำรวจกองปราบราม
ขับรถไล่ล่าแก๊งขนใบกระท่อม
ขับฝ่านี้สายฝนนะคะเป็นรถเก๋งสีบรอนทะเบียนกรุงเทพ
ซึ่งเจ้าหน้าที่สืบทราบมาว่าจะมีการลักลอบขนใบกระท่อม
เอามาขายในพื้นที่ก็เลยนำกำลังออกลาดตระเวน
แล้วก็ไปพบรถต้องสงสัยคันนี้แหละเข้ามาในพื้นที่
พยายามสกัดจับแต่ทีนี้คนร้ายเห็นเจ้าหน้าที่

การไล่ล่าเมื่อสักครู่นี้นะคะสรุปสุดท้ายแล้วผ่านไปสามอำเภอ
อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาอำเภอแล้วก็ไปผ่านอำเภอจนะ
ก่อนที่จะไปสกัดจับได้จุดสุดท้ายที่ตำบลปริกอำเภอสะเดา

การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจระยะทางเกือบหกสิบกิโลเมตร
จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้นะคะหนึ่งคนคือนายพัฒนาชัยหมื่นรักอายุสามสิบสี่ปี
ใบกระท่อมที่ซุกมาในรถคันนี้คันเดียวนะสองร้อยหกสิบกิโลกรัม

นายพัฒนาชัยเคยถูกออกหมายจับมาแล้วนะคะจากศาลจังหวัดนาทวีหนึ่งคดี
ข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และร่วมกันพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะ
อันนั้นเป็นคันแรกจากการลาดตระเวนของตำรวจในพื้นที่
เพราะการข่าวเขาบอกว่ามากันหลายคัน
อีกหนึ่งคันตำรวจกองปราบรามสกัดจับได้อีก
ทีนี้เป็นรถกระบะนะคะได้ผู้ต้องหาเป็นผู้ชายหนึ่งคน
ตำรวจบอกมีรถต้องสงสัยอีกหนึ่งคันนะ
คันนั้นเป็นรถเก๋งแต่คันนี้ขับหลบหนีไปได้
อันนี้น่าเสียดายนะคะขับหลบหนีไปได้อีกหนึ่งคันนะคะ

ใช่ค่ะผู้ต้องหาที่จับมาได้ก็คือนายพัฒนาชัย

ลักลอบขนมาจากชายแดนด่านอำเภอนาทวี
เอาไปส่งให้กับเครือข่ายในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาและของกลาง
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปค่ะ